ข่าวนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันค่ะผู้หญิงคนนึงเธอกำลังจะปรับพื้นที่
ก็ถางย่าถือมีดถือเสียมถือจอบอยู่ปรากฏว่าถางไปถางมา
ไปเจอนี่คุณผู้ชมไม่ใช่รถแบ็คโฮลนะดูก่อนค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรนั่นน่ะเหมือนกับชักเขย่อกันอยู่
คืออะไรคะ โอ้โห ยื้อยุดออกมาแล้วเดี๋ยวถ้าคุณได้เห็นเต็มตัวนะ
คุณจะยิ่งขนลุกเลย เอาจริงแค่ตอนนี้ก็ขนลุกขนพองแล้ว
เขากำลังเหมือนชักเขย่อแต่นั่นคืองูค่ะคุณผู้ชม
ตัวใหญ่มากดูสิ โอ้โห ใหญ่จริงตัวนี้ ใหญ่ยาวอย่างนี้คุณ
ใช่ค่ะเนี่ยเป็นงูเหลือมนะคุณผู้ชม โอ้โห ดูมันอ้าปากที
นี่นะคนมาช่วยกันแปดคนยังดึงแทบไม่ไหวคุณสืบสกุล
ครับ และจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ป่าย่าในพื้นที่หมู่หก
ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยรีบไปเลยนะไม่รู้จะไปช่วยจับงูหรือยังไง
แต่พอไปถึงเนี่ยก็เจอชาวบ้านแปดคน
กำลังเหมือนกับดึงงูเหลือมออกมาจากพงหญ้า
แล้วงูเนี่ยมันมุดหนีหลบเข้าไปข้างใน
แบ็คโฮสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้
ต้องช่วยแหวกถางย่าให้มันพื้นที่ตรงนั้นมันเตียนมันโล่ง

ทีนี้ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันค่ะ
ดึงหางงูอยู่พักใหญ่แต่ดึงไปก็เสียวไปเหมือนกันนะ
กลัวเกิดหัวมันหลุดออกมาได้แล้วมันหันมาแบบ

วัดความยาวได้หกเมตรกว่าคุณผู้ชมน้ำ
หนักเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าน่าจะหนักเป็นร้อยโลนะ

แล้วเขาบอกว่าใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมง

โอ้ชาวบ้านบอกว่าตัวมันใหญ่มาก
เกิดมาไม่เคยเห็นงูตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
แล้วต้องใช้แปดคนหามอะ
นี่ดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คนค่ะคุณผู้ชม
แล้วเวลาที่เราเล่าข่าวแบบนี้เราจะเห็นภาพเนาะ
จับงูใส่กระสอบถูกไหมแล้วเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แต่เนี่ยกระสอบอะไรจะเอาอยู่คะเอาไม่อยู่เพราะงูมันตัวใหญ่จริง
สุดท้ายคุณต้องเอางูนี้ใส่กรง
แล้วก็เอาไปปล่อยที่ห่างชุมชนต่อไป
ตัวมันใหญ่มากนะเราเสนอข่าวเราไม่ค่อยเคยเจอแบบใหญ่ขนาดนี้นะหกเมตรกว่านะฮะ